ไปต่อกันที่คู่รักคู่ฮาจิกกัดก็มีหวานซึ้งก็มีคุณแจงคุณแจ๊ดไง
อ่าจะบอกว่าเมื่อวานนี้เขาครบรอบแต่งงานกันมาสิบปีแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วทีนี้เลยรู้ไหมคุณแจ๊ดค่ะเขาก็ได้โพสต์คลิปเนี่ย
คุณแจงน้ำตาไหลเลยคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปย้อนดูภาพนิดนึงค่ะ
นี่เป็นยังไงล่ะคุณแจ๊ดเนี่ยเขามีมุมซึ้งนะ
ภาพเนี่ยว่าซึ้งแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวมาฟังแคปชั่นกันนิดนึงละกัน
เดี๋ยวอ่านให้ฟังซึ้งยิ่งกว่าอีก
คุณแจ๊ดเนี่ยบอกไว้แบบนี้ผมยังจำวินาทีบนนั้นได้เสมอสิบปี
แล้วเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วมาก
ชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของ
คุณแจ๊ดเข้าไปใหญ่เลยคุณผู้ชมค่ะ
ผมไม่เคยคิดอยากแต่งงานเลย
เพราะว่าผมกลัวการเลิกลาและไม่อยากแต่งใหม่กลัว
จนวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากที่ได้ผู้หญิงคนนี้
ผมเลือกไม่ผิดจริงวันนั้นเนี่ยเป็นวันแต่งงานของเราสองคน
ผมเนี่ยร้องเพลงเซอร์ไพรส์แจงนะ
ผมเห็นแจงเนี่ยร้องไห้จากความรักของผู้หญิงคนนี้
หลังจากงานจบเนี่ยเราจดทะเบียนสมรสกัน
เขาไม่เคยร้องไห้อีกเลย
คุณแจงไม่เคยร้องไห้อีกเลย
มีแต่กูเนี่ยร้องไห้ร้องไห้ทุกวันเลย
โอ้โหเยสเคไม่น่าเลยกู
อคุณแจ๊คก็ได้โพสต์ไว้แบบนี้นะคะ
อุตส่าห์เปิดมาเซิร์งไงตอนจบมันหักมุมแบบนี้
มุมนะเนี่ย เออแล้วคือเพื่อนๆในแฟนคลับใน ไอ จี เนี่ย
ขำกันใหญ่เลยอ่านมาตั้งนาน
ปะโถทำไมจบฮาแบบนี้
ประมาณว่าตอนแต่งงานแจงร้องไห้จะเป็นจะตาย
แต่พอหลังจากแต่งงานแล้วคุณแจ๊ดกลับเป็นฝ่ายร้องไห้แทน

มาดูฝั่งภรรยาบ้างค่ะคุณแจงนั้นโพสต์ข้อความสนทนาจากไลน์นะคะ
ดูกันหน่อยว่าจะหักมุมเท่าโพสต์ของสามีหรือเปล่า
ข้อความที่คุณแจ๊ดส่งหาภรรยาบอกว่า
เราจะรักกันตลอดไปนะแจงตูเนี่ยรักมุงที่สุดเลย
ไม่มีใครแทนที่ได้จะรักกันจนแก่ตาย
ชายคนนี้ขอสัญญา
คุณผู้ชมค่ะขอให้โฟกัสที่ประโยคสุดท้ายแล้วกันนะคะ
อะ วันเกิดปีนี้ยอดวงเล็บเซ็นเซอร์นะจ
อยากรู้ยอดเลยอะ
แล้วคุณแจงค่ะก็ใส่แคปชั่นถึงสามีไว้แบบนี้เลย
โอ๊ยบักปอบเออนะคะ
คือสามีพระยาคู่นี้เขาเนี่ยตกมุกกันโบ๊ะบะเลยนะ
คนก็เข้ามาคอมเมนต์ถามกันใหญ่เลยว่าเออคุณแจง
เซ็นเซอร์เนี่ยไอ้ภาพดำที่เซ็นเซอร์เนี่ยนะ

เพราะเพื่อนในวงการมาถามเลยว่าโอ้โห
โปรยมาหวานขนาดนี้รับรองไม่ต่ำกว่าสองแสนแน่เลยจ้ะ
จริงเหรอเออนะก็รอดูแล้วกันนะคะยอด
ไม่บอกแบบนี้ มันก็ท่าทางจะมากกว่าแสนแหละ
ก็ลองดูอันนี้เป็นโมเมนต์น่ารักของผัวเมียเขานั่นแหละมาเล่าให้ฟัง